เรื่องที่ถูกหยิบยกมาหารือ
ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการไปรักษาที่โรงพยาบาล

คือวันก่อนเนี่ยนะคะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย

แล้วก็มีข้อเสนอจากมูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภค
ว่าหลังจากนี้ควรทำเป็นการควบคุมราคาเลยไหม
จัดทำข้อสรุปเพดานราคาทั้งค่าบริการ
ค่ายาบวกกำไรที่เหมาะสมไปแล้วเลยดีไหม
จะไม่ต้องถูกคอรหาจากประชาชนอีกว่า
ปล้นประชาชนเขามีข้อแบบนี้มาจริงนะ

โรงพยาบาลเอกชนปล้นประชาชนหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเรามาขีดเส้นใต้เรื่องนี้กันนะคะ

ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนที่จะขีดเส้นใต้เรื่องโรงพยาบาลเอกชน
รักษาคิดค่ายาบริการแพง
ขอต่อยอดเรื่องที่คุณพลอยสจีรายงานเมื่อกี้หน่อยครับ
ฝ่ายภาครัฐเนี่ยพยายามทุกวิถี

ขอให้ประชาชนทำโน่นทำนี่
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ภาครัฐยังหละหลวมอยู่
ก็คือการสั่งการ ให้ บริษัทที่รับเหมาก่อสร้างเนี่ย
ติดสัญญาณไฟ ให้มากกว่านี้
ที่รัฐมนตรีอาคมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นประเด็นเลยครับ
ตอนนี้ก่อสร้างกันเยอะมาก
แล้วคนไม่รู้ขับขับไป
เจอกลวยยาง เจอแผง การก่อสร้าง
แต่ไม่มีไฟ ไม่มีสัญญาณไฟเตือน
ก็หลบหลบกลัวยางหลบแผง

ฉะนั้นเนี่ยต้องบังคับครับ
บริษัทเอกชนที่ไปรับเหมาเนี่ย
พยายามประหยัดงบก็คือว่า
ถ้าติดไฟสัญญาณเตือนมาก

ฉะนั้นการติดสัญญาณเตือนให้คนรู้
ในต่างประเทศเนี่ยเขาสำคัญมากนะครับ

นี่ก็ขอขอต่อยอดหน่อย

ใครขับรถเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียว

แถวแถวหน้าโรงพยาบาลภูมิพล

ดึกหน่อยเนี่ยจะมาตั้งกลวยยางบีบเลน
แต่ว่ากลัวยางไม่มีไฟครับ คนขับรถผ่านมา ขับมาดีดี
เห็นกลัวยางต้องรีบหลบ รีบหลบแล้วก็ไปจ้าเอกับรถคันอื่นเขา
รอปภที่นั่นบอกว่าเกิดเหตุประจำ
เรื่องกลัวยางนี่แหละกลัวยางมันต้องมีสัญญาณไฟครับ
ไอ้สีแดงอย่างนั้นน่ะ ไฟมืดด้วยมองไม่เห็น
อันนี้ก็เที่ยวไปบังคับชาวบ้านเขาเที่ยวไปเตือนชาวบ้านเขา
ราชการต้องกำหนดเรื่องพวกนี้ให้ชัดเจนครับ
เรื่องติดไฟส่งสัญญาณว่านี่เขตก่อสร้างนะ
ข้างหน้ามีกลวยยางนะข้างหน้ามีแผงเหล็กนะ
ต้องทำให้ชัดครับมันจะได้ลดอุบัติเหตุได้
เอาล่ะมาถึงเรื่องที่ขีดเส้นใต้ ค้างค้างไว้ที่คุณน้ำแข็งโปรยเมื่อสักครู่
ก็คือว่าในที่สุดเนี่ย เมื่อวานเขามีประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่
มีคุณสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีพาณิชย์เป็นประธาน
แล้วก็มีหน่วยงานโรงพยาบาลเอกชนกระทรวงสาธารณสุข
มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค บริษัทประกันภัย หน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภค
เป็นการประชุมเพื่อหาแนวทางแก้ปัญหา ยาแพงค่ารักษาพยาบาลแพงนี่แหละ
ผลการประชุมเนี่ย มีคำแถลงจากคุณวิชัยโภชนกิจ อธิบดีกรมการค้าภายใน
ท่านแถลงว่าอย่างนี้ครับ ท่านบอกว่าจะมีการนำเสนอ
ยาและเวชภัณฑ์และค่าบริการของโรงพยาบาล เช่น
ค่าห้องพัก ค่าห้องพักฟื้นค่าอาหารค่าเอ็กซเรย์ ค่าดูแลผู้ป่วย
เหล่านี้ ให้มาอยู่ในบัญชีสินค้าและบริการควบคุม
ให้มาอยู่ในบัญชีสินค้าและบริการควบคุมแปลว่าอะไร
แปลว่าราคาจะเป็นยังไงต้องมีการควบคุม
แล้วจะเสนอที่ประชุมกกรที่มีรัฐมนตรีพาณิชย์เป็นประธาน
ในวันที่เก้ามกราคม เปิดปีใหม่ขึ้นมาจะมีการประชุมเรื่องนี้
ส่วนมาตรการที่จะนำมาใช้เช่น การให้แจ้งต้นทุน
การกำหนดส่วนต่างค่ายาและเวชภัณฑ์ รวมถึงค่าบริการ
ซึ่งจะต้องมีการหารือกันอีกครั้งภายใต้คณะอนุกรรมการ
ที่จะมีการเสนอให้จัดตั้งขึ้นในที่ประชุมด้วย
อธิบดีกรมการค้าบอกต่อว่าการเสนอให้เป็นสินค้าและบริการควบคุม
จะทำให้มีมาตรการดูแลได้ดีขึ้น เพราะเมื่อเดิมเนี่ย
ยาเนี่ยก็เป็นสินค้าควบคุมอยู่แล้ว แต่ว่า ไม่รวมเวชภัณฑ์
ไม่รวมค่าบริการ จึงเสนอควบคุมให้ครอบคลุม
ทั้งเวชภัณฑ์และค่าบริการเข้าไปด้วย
อย่างเช่นยกตัวอย่างราคายา ราคายาเนี่ยควรจะมีเพดานกำไร
กำหนดไว้ด้วยว่ากำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์

ทั้งหมดเนี่ยคณะกรรมการจะร่วมกำหนดกันอีกครั้งหนึ่ง
สาระสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ
ตรงที่ว่ากำหนดให้เป็นสินค้าบริการ
เมื่อเป็นสินค้าบริการแล้วก็ควบคุม

ให้กำหนดว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย
จะเอากำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเขาไปค้นพบกันนี่ครับ
ซื้อยาจากร้านขายยายาตัวเดียวกัน
ไปดูยาที่ โรงพยาบาลหมอสั่งเอามาจากโรงพยาบาล
แพงกว่าตั้งไม่รู้กี่เท่าตัว
ที่เคยเป็นเล็คคอร์ดที่เขาบันทึกไว้
สี่เท่า สี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยเท่า
ยาบาทนึงเนี่ย ขายสี่ร้อยบาท

และที่แพงกว่าหลายสิบเท่าตัวเนี่ยก็มีเยอะ
ฉะนั้นถ้ากวดขันเอาจริงเอาจังเนี่ย

แต่ก่อนเนี่ยควบคุมราคายาต่อไปนี้ค่าบริการ
ค่าห้องพักฟื้นผ่าตัดเสร็จรักษาเสร็จ
ต้องกำหนด ต้องกำหนดหมดครับ

คุณจะมีกำไรเท่าไหร่มีได้

ไม่ใช่มีแบบเอากันเลือดซิบ

พอเช็คบินแล้วก็หน้ามืดกันไปหมด

ทำกำไรได้คุณประกอบธุรกิจทำกำไรได้
แต่ว่าต้องมีมาตรการควบคุม
ก็อย่างที่บอกฮะคุณสาลีอองสมหวังนี่เคยบอกว่า

เวลาเราจะมีข้าวของเก็บของเยอะไปเช่าโกดัง
เขายังมีราคาควบคุมเลยครับเจ้าโกดังเนี่ย
หนี้บริการโรงพยาบาลค่าห้องค่าเวชภัณฑ์

ฉะนั้นมติที่ออกมาเมื่อวานเนี่ยดี
แต่ ต้องรอหลังประชุมรายละเอียดอีกทีหนึ่งมกรา
เอานะ กว่าจะออกมาเป็นผลมีนามีผลบังคับใช้ได้ไหม

เพราะปัญหานี้ มันเป็นเรื่องใหญ่และนี่ก็เป็นห่วงอยู่อีกว่า
เอาละถ้าสมมุติว่า มีมาตรการออกมามีกฎหมายออกมา
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเป็นห่วงคือ การบังคับใช้กฎหมายบ้านเราเนี่ย มันไม่ศักดิ์สิทธิ์
ถ้ามีกฎหมายแล้วบังคับใช้ไม่ศักดิ์สิทธิ์โรงพยาบาลก็ไม่ปฏิบัติตาม
แล้วคนไข้กับโรงพยาบาลเนี่ย มันไม่เหมือนกับเราไปบริการที่อื่นนะครับ
คนไข้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนไข้ประจำ
มีประวัติอยู่ที่นั่นมีหมอประจำอยู่ที่นั่น เคยเป็นคนไข้ประจำอยู่
แล้วอยู่อยู่ดีขึ้นมาเนี่ยถ้าเขาเห็นว่าโอ้โหทำไมมันแพงเพิ่มขึ้น
เขาจะไปฟ้องไปร้องเขาก็เกรงใจนะครับเพราะว่า ต้องมาพึ่งพาอาศัยต้องใช้บริการกันอีก
ฉะนั้นอย่าปล่อยให้ กฎระเบียบกฎหมายออกมาแล้วไม่มีผลบังคับใช้
คุณสาลีอ๋องสมหวังบอกผมว่าขอช่วยเสนอหน่อย ให้มีองค์กรขึ้นมาสักองค์กรหนึ่ง มาบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ไม่ใช่กรมการค้าภายใน
กรมการค้าภายในนั่นโอ้ยงานตั้งเยอะแยะ ต้องไปควบคุมราคาสินค้า ไปควบคุมห้างสรรพสินค้า ไปคุมอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมด
แล้วจะให้เขาไปเที่ยวควบคุมโรงพยาบาลอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยไม่ได้ เดี๋ยวก็อ้างว่าเจ้าหน้าที่ไม่พอ
ฉะนั้น รัฐต้องมีกลไกมีองค์กรขึ้นมาสักองค์กรดูเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยครับ องค์กรนั้นจะตั้งว่าอะไรจะชื่ออะไรจะอยู่ในหน่วยงานไหนไม่รู้
แต่มีองค์กรขึ้นมาสักองค์กรคอยกำกับเรื่องนี้ เหมือนที่สิงคโปร์ สิงคโปร์เขาก็มีปัญหาแบบนี้เขาแก้ได้ครับ เขาออกมาตรการควบคุมราคายาราคาบริการแล้วเขามีองค์กรกำกับ ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นเขาแก้ได้ก็จบ ของเราถ้ามีแต่กฎหมายแล้วไม่มีองค์กรควบคุมกำกับไม่ได้ครับ หมอเอง ก็ต้องแก้ปัญหาให้เขาเว
ลานี้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ย ไปบีบบังคับให้หมอทำยอด หมอต้องทำยอดนะครับ ฉะนั้นเมื่อหมอทำยอดก็ต้องไปบวกค่าเวชภัณฑ์บวกค่าบริการบวกค่ายาเยอะแยะไปหมด มีหมอที่แข็งขืนเห็นใจคนไข้ ทำยอดไม่ได้เขาให้ออก เขาให้ออกแล้วไปอยู่โรงพยาบาลอื่นก็ไม่ได้เพราะโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้มันสังกัดเป็นเครือๆกันหมด หมอคนนั้นก็ถูกบอยคอต ทำ
งานกับเขาไม่ได้นี่หมอที่ดีๆเห็นใจประชาชนเนี่ยยังเจอแบบนี้เจอนะครับ หมอถูกบังคับให้ทำยอดเนี่ย เพื่อให้โรงพยาบาลมีกำไรเยอะๆโรงพยาบาลเข้าตลาดหลักทรัพย์ หุ้นจะได้ขึ้นเยอะๆเจ้าของโรงพยาบาลจะได้รวยมากๆเอ้า
แล้วประชาชนล่ะครับฉะนั้นเรื่องนี้ไม่จบหรอกผมจะตามดูต่อวันที่เก้ามกราประชุมออกมาผลเป็นยังไงจะเริ่มบังคับใช้เมื่อไหร่ แล้วใช้แล้วได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไม่จบครับต้องสู้กันอีกหลายยกครับคุณน้ำแข็งครับคุณกอล์ฟคุณ บุ๊คครับ ครับ
โอ้โหอาจารย์ฟังอาจารย์แล้วตกใจนะหมอต้องทำยอดเหมือนทำยอดขายเลย
หมอต้องทำยอดไม่ค่อยมีคนรู้
เครียดจากการรักษาคนไข้แล้วต้องทำยอดอีก เออนั่นแหละ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยเรื่องนี้ขีดกันไว้หนาแล้วนะครับ
แล้วก็ติดตามรายละเอียดความคืบหน้าต่อในการประชุมคณะกรรมการนะครับ